ตอนนี้คุณโตโน่กำลังว่ายน้ำเป็นรอบที่สอง
แต่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปดูค่ะ
เขาก็จะมีการกล่าวพิธีเปิดมีพิธีบวงสรวงต่าง
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าต้องบอกว่าช่วงที่มีการกล่าวเปิดงานนะคะ
มีฝนตกลงมาแต่สุดท้ายพิธีบวงสวงต่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี
นี่คือประลำพิธีนะคะที่บริเวณลานแลนด์มาร์คขององค์พญาศรีสัตนคราช
ในพื้นที่ริมฝั่งโขงของเทศบาลนครพนม
ชาวบ้านก็มีการนำผลหมากลากไม้เทียนเครื่องบูชาต่างมาตั้ง
เพื่อที่จะประกอบพิธีสักการบูชาพญาศรีสัตนคราช
พร้อมกับมีการบายสีพญานาคเจ็ดเสียน
ซึ่งก็มีคุณโตโน่เองเนี่ยค่ะคุณโตโน่ก็มาร่วมพิธีตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
เพื่อที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งลาว
แล้วก็ช่วงพิธีมีการเริ่มบวงสวงตั้งแต่แปดโมงเช้า
โดยมีคุณนิชาแฟนสาวของคุณโตโน่เองมาร่วมให้กำลังใจด้วยนะคะ
มีนางรำกว่า สองร้อย คนมาร่วมรำบวงสรวงถวายพ่อปู่พญานาคราช
หรือว่าพ่อปู่พญาศรีสัตนคราชนะคะ แต่งตัวสวยเชียวนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็มารำเองด้วยให้กำลังใจ
แล้วก็เป็นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การว่ายน้ำข้ามลำแม่น้ำโขงราบรื่นไปได้ด้วยดี
โดยเพลงที่มีการรำคือเพลงศรีโคตบูลแล้วก็เพลงออนซอนนครพนมนะคะ
ใช้เวลาในการรำทั้งหมด สิบสอง นาทีค่ะ
มีนักท่องเที่ยวประชาชนชาวบ้านแฟนคลับทั้งชาวไทยชาวลาว

โดยก่อนที่จะมีการว่ายน้ำก็มีพิธีเปิดไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ฝนตกลงมาแต่สุดท้ายก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี
จนกระทั่งสิบโมงเช้าสิบโมงเก้านาที
นี่คือเป็นฤกษ์นะคะในการเตรียมลงว่ายน้ำแต่แต่แต่ก่อนที่จะมีการว่ายน้ำค่ะ
ทางด้านของพระเทพนรินทร์ชินรังสีหรือว่าเจ้าอาวาสของวัดเทพนรินทรารามนะคะ
มีการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกได้ว่าเป็นของมงคล
ก็คือมีการถอดสร้อยพญานาคที่สวมไว้ที่คอ
คือท่านเนี่ยบอกว่าสร้อยนี้ทำจากหยกสร้อยนี้ทำจากหยกแล้วท่านก็เก็บไว้นานสิบห้าปี
นี่คือนาทีที่ท่านถอดสร้อยให้ คือต้องบอกว่าดิฉันได้รายงานมาว่าได้รับรายงานมาว่าท่านบอกว่าตอนแรกคือไม่อยากจะให้สร้อยกับใครเลย
แต่เขาบอกว่าแต่ท่านบอกว่าโตโน่เนี่ยเป็นคนที่สมควรจะได้รับสร้อยมงคลที่ท่านเก็บมานานกว่า สิบห้า ปี
สร้อยนี้ทำจากหยกนะคะคุณผู้ชม มอบให้สวมที่คอของโตโน่
แล้วก็ไหว้รับแบบนี้ค่ะก็เป็นสร้อยมงคลที่ตั้งใจจะมอบให้โตโน่เพราะคิดว่าเป็นคนที่เหมาะสมจะได้รับนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งมงคลนำไปสู่การคุ้มครองตลอดการไหว้ด้วย แล้วก็มีการสวมปลอกแขน
นี่เป็นหนึ่งในพระสงฆ์นะคะที่ร่วม ทำพิธีเมื่อเช้า ปลอกแขนธงชาติไทย
ใช่ค่ะก็เป็นการสวมเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ให้พรก่อนมีการว่ายน้ำข้ามลำแม่น้ำโขง อะค่ะถูกต้อง
แล้วก็มีการสวดบทชยันโตด้วยคือเป็นการสวดบทบทนั้นเนี่ยเป็นการอัญเชิญเทวดาฟ้าดินลงมาคุ้มครองปลอดภัยต่าง
ให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณโตโน่ว่ายน้ำไปด้วยความปลอดภัยก็คือ
เราก็เห็นเมื่อสักครู่แล้วก็มีทุ่นนะทุ่นชูชีพที่คาดเอวของคุณโตโน่เอาไว้นะ
แล้วก็มีทีมซัพพอร์ตประกอบไปด้วยคนที่ลงน้ำพร้อมคุณโตโน่เนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เรื่องของการว่ายน้ำที่มีประสบการณ์สี่คนประกบไปแต่ละคนก็จะสลับกันลงน้ำครั้งละสองคนนะ
โดยมีคุณโตโน่เป็นคนว่ายนำไปนะฮะแล้วก็ขยับออกมาจากตรงนั้นก็จะมีเรือคายักอีกสี่ลำคอยช่วยประคองกันไป
แล้วก็มีเจสสกีอีกเจ็ดคันด้วยกันที่คอยสแตนบายช่วยเหลือเอาไว้ทั้งหมดเป็นทีมงานของคุณโตโน่ครับ
ส่วนทางจังหวัดนครพนมเองก็มีเรือของปภจังหวัดแล้วก็เรือใหญ่ของจังหวัดเองคอยดูภาพรวมรอบๆพื้นที่
แล้วก็มีชมรมนกเป็ดน้ำนครพนมร่วมออกไหว้ไปแต่ว่าชมรมนี้จะอยู่แค่ฝั่งไทยนะพอข้ามไปจะไม่ได้ไปในส่วนของการข้ามไปกับทีมคุณโตโน่
จะมีแค่ทีมของคุณโตโน่ที่ข้ามไปฝั่งลาวเท่านั้นนะฮะแล้วก็การไหว้อย่างที่บอกไปว่าจะมีการพักสองจุด
ก็คือวัดกลางนครพนมแล้วก็ศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้วเพื่อทำกิจกรรมรวมตัวกันกับประชาชนที่ไปรอต้อนรับรอให้กำลังใจ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะไหว้ต่อนะฮะไปที่ศาลาแสงสิงแก้วตัดไปฝั่งลาวนะฮะโดยขึ้นฝั่งที่วัดพระธาตุศรีโคตะบอง
เพื่อไปทำการศักระพระธาตุที่ฝั่งนู้นซึ่งให้ดูบรรยากาศไปแล้วว่ามีชาวลาวเองก็ไปรอต้อนรับ
แล้วก็ไปรอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ภารกิจนี้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี
ใช่เขา ก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจให้อะนะคะ จากนั้นก็ จะมีการ หลังจาก ที่ขึ้น ฝั่งลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าบุ ยเขียวๆนี่คือ อย่าง ที่ผมบอกว่าอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติครับผม ที่
ก่อนที่จะมีการเดินทางไปที่หาดบ้านนาเมือง เพื่อเป็นการเตรียมว่ายน้ำข้ามฝั่งกลับมาที่ไทย
โดยจะกลับมาที่จุดลานพญาศรีสัตนคราช ซึ่งทีมงานก็อยากจะให้ภารกิจทุกอย่างเนี่ยให้เสร็จสิ้น
ภายในวันนี้ตอนสักห้าโมงเย็น
ระยะทางทั้งหมดที่คุณโตโน่จะว่ายน้ำในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมทั้งไหว้ไปที่ฝั่งลาว
แล้วก็ตีกลับมาฝั่งไทยรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้ากิโลเมตร
เพื่อที่จะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมด
ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลของพี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวด้วย
ตอนนี้ยอดบริจาคก็ทะลุสามสิบล้านไปที่สามสิบเอ็ดล้านเป็นที่เรียบร้อย
ก็จะมีเงินในการไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
กับโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเยอะเลย
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็มองให้เป็นเรื่องของเจตนา

ตอนนี้ไปที่ สามสิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทแล้ว

กระตุ้นเตือนหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของหน่วยงานสาธารณสุขนะในการจัดสรรงบประมาณแล้วก็จัดหาอุปกรณ์ที่ดีให้กับโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดได้ต่อไปนะครับอะเดี๋ยวติดตามกันเราจะขึ้นหน้าจอเล็กๆไว้ที่ด้านข้างน้องชมพู่เนาะ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าภารกิจนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง